ไปดูเรื่องพี่วินมอเตอร์ไซค์กันบ้างดีกว่า มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาจะขึ้นวิน ทำไมล่ะคะ
เพื่อจะไปยังจุดหมายปลายทางก็ไม่ได้คิดอะไร
ก็เรียกวินมาวินจอดปุ๊บก็ขึ้นปั๊บ
พอนั่งไปนั่งมาเพลินหันไปบูด
เฮ้ยไม่ใช่วินนี่นะ
นี่ เห็นเสื้อส้ม โบกเลย ใช่

ยืนแบบเพลินลอยลอยจะไปไหนดีนะ
จะไปที่นี่ดีกว่าวินมาแล้ว
ขึ้นปั๊บนั่งไปสักพักเฮ้ย

ตาโล่มาเลยแล้วประเด็นคือจอดรับด้วยไง
น้ำรวชก็น้ำใจดีเหมือนกันเลยค่ะด้วยประชาชนค่ะมีงามค่ะ
เอาไว้แบบนี้พร้อมกับข้อความนะ
ว่าเมื่อวานเนี่ยเธอยืนรอวินมอเตอร์ไซค์แบบเหม่อ
พอรถมาเทียบก็ขึ้นเลยแล้วก็บอกปลายทางเรียบร้อย
นั่งสักพักก็อย่างที่เห็นนะครับ
เห็นเสื้อวินมันแปลก
นี่มันตำรวจนี่นะ ไม่ใช่พี่วิน
เธอเองก็เอ้ารู้ตัวอีกทีก็มันถึงปลายทางซะแล้วล่ะครับ
ตอนแรกก็บอกพี่เขานะบอกว่าพี่พี่จอดเถอะค่ะ
หนูรู้แล้วพี่เป็นตำรวจพี่วินมอเตอร์ไซค์ในคราบตำรวจ
ไม่ใช่ พี่ที่เขาเป็นตำรวจ
แต่ว่าโดนเข้าใจผิดว่าเป็นวินเนี่ยนะ
ก็บอกไปว่าไม่เป็นไรน้องไปก็ไปเดี๋ยวไปส่ง
ขำไปเดี๋ยวไปส่งเอง
เห็นแล้วก็อดขำไม่ได้คนในโลกโซเชียลเขาก็มาคอมมงคอมเมนต์
กดลงกดไลค์กันเยอะแยะมากมาย
บอกว่าเนี่ยน่ารักทั้งคนโบกทั้งคนให้บริการเลยเห็นไหม
ตำรวจบริการประชาชนได้ทุกอย่าง

โอ้โหเอายังไงซะมีอะไรนะมี

มันเป็นท่าทางของคนกลุ่มหนึ่ง
เขากำลังทำอะไรกันอยู่แล้วเขาทำอะไรแบบนั้นมันมีเหตุผล

คุณพี่สองคนนี้เขาทำอะไรหล่นไหมคะ ค่ะ เหมือน ก็จามลุกนั่งลุกนั่ง จอดมอเตอร์ไซค์ แล้วลงไปทำท่า sit up sit up เขาเรียกว่าอะไร squat jump หรือเปล่าเออลุกนั่งลุกนั่งไม่ใช่ sit up ขอไปขอไปขอไปเออลุกนั่งลุกนั่ง squat jump อะไรประมาณนั้นนะ ทำไมล่ะเขาทำไมต้องมาออกกำลัง
กายอะไรกันตอนนี้ที่นี่ อ้าวเหรอ โดนลงโทษ เพราะว่าที่ทำ
แบบนี้ไปทำผิดมา ขับขี่ย้อนสอนดิ ก็เลยโดนคุณตำรวจสั่งให้ทำโทษแบบนี้ไปย้อน ทำผิดอะไรถึงโดน โธ่
ที่บริเวณถนนเลี่ยงเมืองแยกสถาบันการพละที่จะมุ่งหน้าไปยังสนามบินอุดรธานี
เอาล่ะก็ไปเจอกับพี่ตำรวจก็คือทางด้านดาบเจริญจันรักนะครับ
ก็เป็นตำรวจพบหมู่จราจรสพเมืองอุดรธานีกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่
ก็คือเขาได้รับ มอบหมายมาจากผู้บังคับบัญชา
ให้ปฏิบัติหน้าที่อำนวยความสะดวกในการจราจรนักเรียนไปทัศนศึกษาก็ไปพบกับประชาชนที่ขี่รถจักรยานยนต์
ย้อนสอนมาเยอะนะ สามถึงสี่ คันที่ทำ ผิดกฎหมายแบบนี้ ค่ะ
สั่งให้หยุดเลยแล้วเปิดสัญญาณไฟเรียกบอกมานี่มานี่มานี่มานี่มานี่
แต่ไม่ได้แจกใบสั่ง ลงโทษแบบนี้แทนให้ลุกนั่งสิบครั้ง
แทนค่าปรับหรือว่าใบสั่งไปนะครับ แต่ทำไมพี่ดาบเจริญถึงทำอย่างเงี้ย โอ้ยสิบครั้งเอง

สิ่งที่อยากจะฝากพี่น้องประชาชนก็คือ
เงินมันหายากครับแล้วก็อยากให้อยากให้ทุกท่านใส่ใจในการขับขี่ทุกท่าน
ก็ความปลอดภัยของตัวท่านเองนะครับ
ในส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรเราเราก็มีทั้งการบังคับใช้กฎหมาย

เราก็ต้องทำควบคู่กันไปตามนโยบายผู้บังคับบัญชานะครับ
คือต้องเข้าใจนะเวลาโดนตำรวจเรียกตำรวจจับอย่างแรกที่เกิดเลย
อารมณ์เสีย เพราะเนี่ยเดี๋ยวต้องไปเสียค่าปรับแล้วทุกวันนี้ หงุดหงิด บางคนบอกเสียเวลาด้วย
แล้วทุกวันนี้นะดาบเจริญก็พูดถูกเงินทองมันหายากไม่ใช่หาง่ายนะครับ
ไม่อยากให้มาเสียค่าปรับแบบเรื่องที่ไม่ใช่เหตุไม่ควรจะเกิดขึ้น
แต่ว่าแบบนี้คุณก็ต้องเคารพกฎจราจรไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้ปรับคุณ
ไม่ได้ยึดใบขับขี่แล้วคุณจะทำแบบนี้ได้
ขับรถย้อนสอนเนี่ยมีความผิดมากนะคะเพราะว่าทำให้คนแบบว่าบาดเจ็บเสียชีวิตหรือเกิดอุบัติเหตุได้
เพราะฉะนั้นแล้วคือดาบเนี่ยเขาก็ทำไปเพราะเขาสงสารเห็นอกเห็นใจ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดคุณทำแบบนี้ต่อไปคุณไม่ได้โดนแค่ลุกนั่งแน่นอน